ท่านผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับ
ในวันนั้นนางเรนุวัลกลับดีอายุสามสิบแปดปีเป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่วัง
อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตบนโต๊ะหินอ่อน
ในบ้านพักรถไฟเขตเทศบาลเมืองทุ่งสง นะฮะ ใช่ ค่ะแล้วก็ ยิงแบบไม่เกรงกลัวเลยต่อหน้า คนเยอะเลยอะค่ะ
ถูกต้องแล้วผู้ต้องหาก็หลบหนีไปนะครับซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยก็คือน้องชายของสามีนะครับ
ก็คือ ผู้ตายเนี่ยเป็นพี่สะพ้ายของผู้ต้องหา ปรากฏว่าหนีไปกบดานอยู่นะครับในพื้นที่สงขลานะฮะ
วันนี้เจ้าหน้าที่ตามไปครับ นี่ฮะเป็นช่วงที่เข้าไปจับกลุ่มตัวครับ ไปหลบอยู่ใน รีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดสงขลา
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างเต็มที่ก่อนจะบุกเข้าไป
มา เอาเดิน

ขืนต่อสู้อะไรนะครับก็ยินยอมมอบตัวแต่โดยดีนะครับ
หลังจากที่ไปปิดล้อมห้องพักหมายเลขสิบห้าของรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่ห้าตะบนเขารูปช้างอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับ
ตำรวจกองปราบรามไปจับกลุ่มตัวได้นะครับ ผู้ที่ถูกจับคือ
นายวัชรินสัสดีอายุยี่สิบแปดปีเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดทุ่งสงศ์
ในคดีที่ก่อเหตุยิงนางเรนุวัลกลับดีอายุสามสิบแปดปี
ที่เป็นพี่สะพ้ายเสียชีวิตเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบหกมีนาคม
แล้วก็หนีมากบดานอยู่ที่นี่คือหนีมาเรื่อยหลายที่
แต่ตรงรีสอร์ทแห่งนี้มาอยู่แล้วสามวัน
ตำรวจก็ควบคุมตัวได้นำตัวไปส่งที่สพทุ่งสงศ์เจ้าของคดี
เพื่อดำเนินคดีต่อนะฮะข้อหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อน
แล้วก็ข้อหาเกี่ยวกับอาวุธปืนอ่า
โดนไปสองข้อหานะครับ แต่จากการสอบสวนของตำรวจสภ.ทุ่งสงปรากฏว่านายวัชรินทร์ให้การปฏิเสธนะฮะ
ว่าไม่ได้เป็นคนยิงวันเกิดเหตุผู้ตายได้โทรศัพท์มาหาบอกว่าให้เอาปืนที่จำนำไว้ไปส่งให้หน่อย
เนื่องจากผู้ตายเองก็รับจำนำปืนด้วย
นายวัชรินบอกว่าก็ขับรถออกมานะ
แล้วก็ไม่ได้ก่อเหตุอะไรยิงผู้ตาย
คือผู้ตายเนี่ยมาเรียกมาหาบอกให้เอาปืนไปส่งให้หน่อยก็
ก็รับปืนมาแล้วก็ขับรถออกไป
แต่ว่าในทางสืบสวนทราบว่าสาเหตุมาจากการขัดแย้งกันเรื่องการลงทุนทำธุรกิจร่วมกัน
โดยผู้ตายกล่าวหาว่านายวัชรินช่อกงเงินรายได้
ทำให้ผู้ต้องหาโกรธแค้นแล้วก็ก่อเหตุดังกล่าวขึ้นนะครับ
หลังเกิดเหตุก็สอบพยานที่เห็นเหตุการณ์ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ซึ่งจับภาพเอาไว้ได้อย่างชัดเจนว่านายวัชรินเนี่ยเป็นมือปืน
แต่ว่าเจ้าตัวปฏิเสธนะไม่ยอมรับสารภาพ
บอกผมมีเหตุผลของผมที่หนีไป
ถูกต้องตอนที่เจ้าหน้าที่ไปจับเนี่ยปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลย
ถามว่าแล้วทำไมพอก่อเหตุแล้วแล้วถูกตั้งข้อสงสัยว่าตัวเองเป็นผู้ต้องหา
ทำไมไม่มามอบตัวล่ะทำไมไม่มาสู้คดีว่าผมไม่ได้ทำ
เขาบอกว่าผมก็มีเหตุผลของผม
ก็เดี๋ยวรอการสืบสวนขยายผลต่อกันแล้วกัน